เรื่องของการเลือกตั้งสอสอครั้งต่อไปเนี่ย

กรกตพร้อมตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหก

แต่ก็ยังมีฝ่ายการเมืองที่เขามองว่าจะเลื่อนหรือเปล่า
ค่ะ เพราะว่ามีเหตุผลปัจจัยอะไรแทรกซ้อนอยู่หรือไม่นะครับ
อย่างวันนี้ก็มีอยู่สองปัจจัยนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามา

บอกว่าคอสชบอกให้ชัดเลยเถอะจะเลื่อนไม่เลื่อน
วันนี้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของหัวหน้าคณะคอสชให้ขยายกรอบเวลา
ประกาศเขตเลือกตั้งสอสอของกรกต.
โดยระบุเหตุผลว่ามีประชาชนและพักการเมืองร้องเรียนกันมาเป็นจำนวนมาก
ว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งสอสอยังไม่หลากหลายครบถ้วน
ดังนั้นเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ขัดต่อกฎหมาย
สมควรผ่อนผันและขยายเวลาออกไป
โดยให้แล้วเสร็จก่อนที่กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอจะมีผลบังคับใช้
จากเดิมที่กำหนดให้การแบ่งเขตเลือกตั้งทำให้แล้วเสร็จ
ภายในหกสิบวันนับจากกฎหมายลูกสอสอประกาศลงราชกิจจานุเบกษา
ซึ่งครบกำหนดไปแล้วตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายน
แต่หลังจากที่คำสั่งคอสชฉบับนี้ออกมานะครับ
ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ประธานกรกตกำลังจะเดินทาง
เข้าสำนักงานที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
แต่จากนั้นก็มีการแจ้งกับผู้สื่อข่าวว่าวันนี้คงไม่มีใครเข้ามาแล้วล่ะ

สงสัยมีใครบอกท่านว่าผู้สื่อข่าวรออยู่ หรือท่านอาจจะมีภารกิจอื่นก็ได้นะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้พักทางเลือกใหม่นะครับได้ไปยื่นหนังสือต่อกรกต.
ขอให้พิจารณาเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปอีกสามสิบวัน
โดยให้เหตุผลว่าคอสชยังไม่ปลดล็อกให้ทำกิจกรรมทางการเมือง
ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมระหว่างพักการเมืองเก่ากับพักการเมืองใหม่
โดยข้อเสนอนี้ก็เลยมีฝ่ายที่มองว่าจะทำให้เกิดการเลือกตั้งที่จะต้องเลื่อนออกไป
เป็นช่วงปลายเดือนมีนาคมหรือต้นเดือนเมษายนแทนหรือไม่
วันนี้ทางพักประชาธิปัตย์และเพื่อไทยนะครับต่างก็ออกมาขอให้คสช.แล้วก็กกต.
บอกให้ชัดว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับ
อย่างนายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกว่า
หากมีการเลือกตั้งจริงคอสชและกรกตก็ต้องอธิบายเหตุผลให้ได้
เพราะประชาชนก็คาดหวังแล้วว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้า
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทย
มองว่าคำสั่งของข้อสชที่ออกมาเรื่องของการขยายเวลาแบ่งเขตเลือกตั้งสอสอ
ชัดเจนว่าต้องมีการเลื่อนการเลือกตั้งอย่างแน่นอน
ซึ่งถือว่ารัฐบาลได้เลือกที่จะฆ่าตัวตายด้วยข้อตกลงของตัวเอง
ตอบคำถามนี้นะครับกสชคงต้องตอบคำถามนี้ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเราอ้างว่ามีบางพรรคไม่พร้อมมันก็คงจะมีพรรคที่ไม่พร้อมไปเรื่อยๆได้ครับก็ผมว่าก็เป็นปัญหาที่ทำให้รัฐบาลและหลายๆฝ่ายก็ต้องไปอธิบาย กับต่างประเทศด้วย นะครับแล้วก็การเลื่อน หลายๆครั้งเพราะต้อง
รับความเป็นจริงว่าสำหรับคนภายนอกเนี่ยเขาก็มองว่ามันเลื่อนมาหลายครั้งเนี่ยมันก็จะสร้างความไม่เชื่อมั่นความไม่แน่นอน
สิ่งที่รัฐบาลหรือคสช.พยายามทำ
คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากคุณพยายามจะดึงเวลาให้ล่าช้าที่สุด
เพื่อให้การเตรียมตัวของพรรคการเมืองต่างๆเตรียมตัวได้ช้าที่สุด
หรือไม่พร้อมที่สุด เพื่อให้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
เป็นการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นระหว่างสองฝ่าย
ฝ่ายที่มีอำนาจอยู่ในปัจจุบันสามารถทำอะไรก็ได้มากมาย
พร้อมที่สุดรู้มาก่อนว่าจะจัดการจะดำเนินการยังไง
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้อะไรไม่สามารถกำหนดอะไรได้
ไม่สามารถสร้างความชัดเจนใดๆได้
การเลือกตั้งที่เป็นอย่างเนี้ย มันจะเป็นการเลือกตั้งที่ยุติธรรมได้ยังไง